คุณผู้ชมมีเหตุการณ์สลดเกิดขึ้นที่จังหวัดชุมพรนะคะ

ก็ใช้เหล็กด้ามยาวจะไปเกี่ยวทลายปาล์ม
คือต้นปามมันค่อนข้างสูงก็ต้องใช้เหล็กยาวหน่อย
ปรากฏว่าเหล็กมันไปเกี่ยวเข้ากับสายไฟฟ้าแรงสูงที่อยู่เหนือต้นปาม

มันก็เลยช็อตมาที่ร่างของเขาแล้วเขาก็ล้มทั้งยืนแล้วไฟไหม้ร่างแบบนี้ ใช่ค่ะมันคือตัวนำไฟฟ้าอย่างดีแล้ว มันเป็นเหล็กด้วย
เหตุการณ์ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นต่อหน้าลูกสาววัยสิบหกขวบนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นเหตุการณ์เศร้าเลยนะคะ
ผู้ชายคนนี้ก็คือนอนแน่นิ่งแล้วก็มีไฟลุกท่วมร่างกายอยู่แบบนี้ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่สวนปามในชุมชนห้วยทรายขาว
ผู้ตายก็คือนายภัยศาลใสสะอาดอายุสี่สิบเอ็ดปีนะคะเป็นเจ้าของสวนปามตรงจุดเกิดเหตุนี่แหละ
ใกล้กันก็มีเหล็กเกี่ยวปาล์มด้ามยาวที่พาดสายไฟฟ้าแรงสูงแล้วก็ผลปาล์มหนึ่งทลายตกอยู่ที่พื้น
เราได้คุยกับลูกสาวของผู้ตายค่ะคืออยู่ในเหตุการณ์ตลอดเลย
กระหนกพรใสสะอาดน้องอายุสิบหกปีเองนะคะน้องบอกว่ากำลังยืนมองพ่อเอาเหล็กเกี่ยวทลายปาล์มอยู่
แล้วเหล็กเนี่ยมันดันไปโดนเข้ากับสายไฟฟ้าแรงสูงที่อยู่เหนือต้นปามไปเล็กน้อย
ไฟเนี่ยพุ่งตรงผ่านเหล็กมาช็อตร่างพ่อเธอล้มลงแน่นิ่งเธอก็ตกใจตะโกนร้องให้ชาวบ้านช่วย
แต่ก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปเพราะว่าสภาพมันเป็นอย่างนี้ค่ะคือเหล็กก็ยังคาอยู่แล้ว
ไฟก็ไหม้ทั่วร่างเลยสุดท้ายแล้วพ่อเธอก็เสียชีวิตนะคะ
ไฟช็อตอยู่กี่นาทีได้อะ ประมาณ ชั่วโมงอะมึงนานอยู่ ก็นานอยู่ค่ะ สักกี่นาทีได้ ประมาณสามสิบนาทีค่ะ สามสิบ

ก็ไม่ขึ้นเลยค่ะ อ๋อไม้หลังกายเลยนะ ค่ะ ส่วนนาง
ไม่ได้เลยค่ะบอกว่าลูกชายเนี่ยเป็นคนขยันสร้างเนื้อสร้างตัวจนมีสวนปามหลายไร่เป็นของตัวเอง
ปกติทุกวันก็จะมาเดินเก็บปาล์มในสวน และต้นปาล์มที่เกิดเหตุก็เป็นต้นที่อยู่หน้าบ้านเพิ่งจะออกผลปาล์มมาครั้งนี้ครั้งที่สองเอง
ลูกชายเห็นว่าผลปาล์มมันทลายใหญ่ก็เลยเอาเหล็กเกี่ยวเข้าไปเก็บเกี่ยว ที่มันน่ากลัวก็คือว่าสายไฟฟ้าแรงสูงเนี่ยมันเป็นสายเปลือย ปกติสายไฟฟ้าจะต้องมีฉนวนหุ้มเอาไว้ป้องกันเหตุการณ์แบบนี้แหละ
แต่ว่าสายไฟฟ้าอันนี้มันเป็นสายเปลือยค่ะพอเหล็กไปพาดปุ๊บมันก็เป็นตัวนำไฟฟ้าก็เลยช็อตร่างแล้วก็เสียชีวิตนะคะ